ขออนุญาตใช้เวลาของรัฐสภาสั้นๆในการที่จะ ชี้แจง ประเด็น
ซึ่งจริงๆก็คงไม่ได้ มากนักนะครับของท่านสสวิโรจน์นะครับ ลักษณะอดิศรนะครับ
ซึ่งท่านได้มีการพูดพาดพิงนะครับแล้วก็ผมเข้าใจว่า
อาจจะ ทำให้สังคมได้เข้าใจผิดมานานนะครับ
ผมคิดว่าจะอย่างไรก็ตามจุดยืนที่สังคมนี้ต้องมีร่วมกันก็คือ
เราต้องอยู่ร่วมกันในประเทศนี้ต่อไป
ทุกวันนี้คนที่คิดต่างอยู่รอบตัว หลายคนอยู่ใกล้ตัวเราเต็มไปหมดครับท่านประธาน
หลายคนเป็นพ่อแม่ลูกที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน
เป็นเพื่อนสนิทที่เคยกอดคอร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
เราไม่สามารถที่จะไล่หรือกำจัดคนที่เห็นต่างจากเราให้ออกไปจากชีวิตเราได้
ท่าทีของรัฐบาลต่อปรากฏการณ์ทางสังคมนี้ที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้สำคัญเป็นอย่างมาก
รัฐบาลที่ยึดโยงกับประชาชนต้องเปิดใจรับฟังเสียงของประชาชน
และใช้วิธีการตามระบอบประชาธิปไตยและกลไกของรัฐสภา ในการคลี่คลายปัญหา
ควบคู่ไปกับการสร้างพื้นที่ปลอดภัยและเปิดโอกาสให้คนที่คิดต่างได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันด้วยเหตุด้วยผลอย่างมีวุฒิภาวะ
เมื่อความเห็นที่แตกต่างกัน ได้รับการเคารพ และแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น
ความหวาดระแวงที่มีต่อกันก็จะผ่อนคลายทุเลาลง
มองเห็นเจตนาที่ดีของอีกฝ่ายกันมากขึ้น
และจะเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะทำให้การพูดคุยกันที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมภายนอกมีวุฒิภาวะตามไปด้วย
ไม่รับฟังเสียงของประชาชน
ตนเองไม่เคยทำผิดอะไรเลย
ที่ผ่านมาตั้งแต่ยึดอำนาจในปีห้าเจ็ด
จนถึงทุกวันนี้ ท่านไม่เคยทำผิดอะไรเลยเหรอฮะ

เมื่อนายกรัฐมนตรีที่เป็นตัวหลักเป็นแกนกลางของปัญหากับยืนกรานว่าตัวเองไม่ใช่ปัญหาและไม่เคยผิดอะไรเลย
ปัญหาก็เลยลุกลามกลายเป็นไฟลามทุ่งครับท่านประธาน
และสิ่งที่รัฐบาลนี้กำลังทำอยู่ไม่ต่างจากการเติมฟืนเข้าไปในกองไฟเอาน้ำมันก๊าซลาดเข้าไปในกองเพลิง
ใช้กฎหมายอย่างเลือกปฏิบัติ จับกุมประชาชนที่คิดต่าง จับแล้วจับอีก จับแล้วจับเล่า
และมีการขู่ว่าจะดำเนินคดีกับผู้ใช้สื่อโซเชียลถึง สามแสน ราย
และยังมีความพยายามที่จะปิดหูปิดตาประชาชนด้วยการออกคำสั่งปิดกั้นสื่อและคุกคามเสรีภาพของสื่อมวลชนอีกด้วย

ผมกลับเรียนว่าในประเด็นแรกท่านได้พูดถึงเรื่องการใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม
การใช้กฎหมายในการปิดกั้น การแสดงออกของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผ่านสื่อต่างๆหรือแม้กระทั่งสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆผมกราบเรียนครับว่า สิ่งที่ท่านได้นำพูดมาในตอนต้นเนี่ยผมได้จดไว้ทั้งหมด
แล้วก็ได้ชื่นชมท่านมากนะครับว่าถ้าเกิดท่านได้ยืนยันแล้วก็มีเจตนาแบบนั้นจริงๆในเรื่องของเราต้องอยู่ร่วมกันต่อไป
เราต้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่เห็นต่าง
ไม่เคยมีใครนะครับที่เห็นต่างหรือมาไล่นะครับเราก็มีการเห็นต่างแล้วอยู่ร่วมกันได้
การสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนทุกรุ่น
การมองเห็นเจตนาที่ดีแล้วก็ความชัดเจนที่เกิดขึ้น
ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านสสวิโรจน์ได้กรุณานำเรียนเป็นสิ่งที่ควรจะยึดมั่นอย่างมาก
แต่ประเด็นถัดไปที่ท่านได้กรุณาอภิปรายในเรื่องของ การใช้ ตัวเลขนะครับ
ผมเรียนท่านประธานไปผ่านไปถึงท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับว่า
ผมเชื่อว่าวันนี้ในสภาแห่งนี้ไม่ได้เป็นที่ที่จะมาแสดงความรู้สึกของคนใดคนหนึ่งส่วนตัว
ผมคิดว่าสภาแห่งนี้ทุกคนสะท้อนความรู้สึกของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
ท่านต้องมองในอีกมิติหนึ่งด้วยครับ
ในโซเชียลมีเดียเป็นสิ่งที่ดีรวดเร็วทันสมัย
ท่านได้พูดถึงการ มองผู้ชุมนุมในมุมที่ อีกด้านหนึ่ง
ท่านบอกไปทำลาย ไปปิดกั้น
จริงๆผมตั้งใจนะครับเรียนท่านประธานที่เคารพ
จริงก็ตั้งใจว่าอยากจะทำมา เสนอในอีกด้านหนึ่งว่า
ในฐานะที่เป็นภาครัฐ เรามีความจำเป็นที่ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
ผมถามว่าวันนี้พี่น้องประชาชนที่ท่องโลกโซเชียลมีเดีย

ท่านเห็นไหมครับว่าวันนี้เนี่ยมันมีรูปแบบต่างๆกัน
แล้วมีความคิดเห็นของคนที่หลากหลายมากจริงๆ
แต่สิ่งที่ผมจะเรียนก็คือเนื้อหากับสิ่งที่แสดงออกมาในสังคมออนไลน์วันนี้มันรุนแรงมาก
ถ้าเราไม่ใช้กฎหมายถ้าเราไม่บังคับบ้าง
ขนาดวันนี้เมื่อสักครู่ท่านสสชัยวุฒิบอกว่า
ฟอร์มต่างอยู่ต่างประเทศ

แล้วสิ่งที่ท่านสสวิโรธพูดมาในตอนต้นจะเกิดได้อย่างไร

ทำร้ายทำลายสถาบันหลักของประเทศ

ด้วยการแสดงออกที่เรียกว่าไม่ได้น่ารักแบบที่ท่านได้พูดไว้ครับ

วันนี้ผมยังถูกต่อว่าด้วยซ้ำ ว่าทำน้อยไป
เพราะสังคมคนไทยทั้งประเทศเขาเห็นแล้วเขาก็รับไม่ได้
เราก็ทำในกรอบของคนที่เราคิดว่าเข้าข้อกฎหมายแล้วมีความผิดจริงๆ
ส่วนบุคคลอื่นๆที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ผมคิดว่าทุกคนใช้หมด
ผมก็ไม่ได้ไปล่วงเกินสิทธิอะไรของท่านเลยครับ
ถ้าเราไปกำหนดหรือไปกำกับสิทธิ ของท่านหรือไปละเมิดสิทธิ์ของท่านมากกว่านี้
ถามว่าวันนี้ท่านจะใช้สื่อโซเชียลมีเดียได้เป็นอิสระอย่างทุกวันนี้ได้อย่างไรครับ
เป็นตัวเลขจริงๆที่เราติดตามได้จริงๆครับ
แต่ถามว่าวันนี้เราดำเนินคดีไปประมาณ สองพัน กว่า รายเพราะอะไรครับ
เพราะเราดูคนที่มีความตั้งใจ และมีความจำเป็นที่ต้องดำเนินคดีตามข้อกฎหมายจริงๆ
เราก็เลือกในสิ่งที่จำเป็นและทำตามกฎหมายโดยที่ไม่ละเว้นครับ
แต่ผมถามว่าสามแสนกว่าก็มันเป็นข้อกฎหมายที่มันเข้า
อย่างเช่นมีการแชร์ต่อเอาข้อมูลของคนอื่นอาจจะไม่ได้เขียนเองคนแรก
เราก็เริ่มทำจากคนที่นำข้อมูลผิดๆข้อมูลที่ผิดกฎหมายเข้าสู่ระบบคนแรกเราก็ดำเนินคดีครับ
วันนี้เกือบ สามพัน คดีก็อยู่ในมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งนี่เป็นความจริงที่ผมต้องกราบเรียนว่า
เราไม่ได้นิ่งเฉยและเรามีความจำเป็นที่จะต้อง ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
เรื่องที่สองในเรื่องของการปิดกั้นสื่อ
ผมกราบเรียนเพื่อชี้แจงเพื่อให้ทุกคนได้สบายใจว่า
สื่อต่างๆหลายๆสื่อ ก็มีเจตนาครับ
ก็เสียดายอีกวันนี้ก็เตรียมมานะครับว่ามีสื่ออะไรบ้าง

มีความตั้งใจที่จะจาบจ้วง
ใช้คำพูดใช้การอภิปรายใช้การปราศัยต่าง

ไม่ได้เปิดพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนใดคนหนึ่งเลยครับ
ถามว่าแบบนี้ท่านยอมได้ไหมครับ
ผมไม่ทำท่านยอมได้ไหมครับ
ผมไม่ต้องพูดว่าคนเสื้อสีอะไร

ถ้ามีกฎหมายถ้าอยู่ในธรรมลองคลองธรรม
ไปทิศทางเดียวกันผมเชื่อว่าสิ่งที่เราพูดเราไปได้

ไม่ว่าเขาจะอยู่บริษัทอยู่ต่างประเทศอย่างไร
เมื่อทำผิดก็ต้องเคารพกฎหมายไทย
แล้วเราก็ต้องทำภายใต้กฎหมายไทย
แล้วผมเรียนนะครับทั้งหมดที่ดำเนินคดี
รวมไปถึงสื่อที่มีการเสนอให้กับศาล
เราไม่ได้ใช้ความรู้สึกนึกคิดของตัวเราเองหรือรัฐบาลเลยครับ

เราขอคำสั่งสารขออำนาจศาล
เมื่อศาลสั่งสั่งปิดเราก็เอาคำสั่งศาลนั้นมาปฏิบัติ ไม่ได้
ไม่ได้ใช้ความรู้สึกของรัฐมนตรีไม่ได้ใช้ความรู้สึกของเจ้าหน้าที่คนใดเลย
รวบรวมข้อมูลหลักฐาน ผมเรียนว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องประชาชนส่งมาให้ครับ
แล้วเรามาตรวจสอบเมื่อเห็นว่ามีหลักฐานมีจริง
เราก็รวบรวมส่งสารท่านภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
เมื่อศาลมีคำสั่งเราก็แนบคำสั่งศาลส่งไปให้กับแพลตฟอร์มต่างประเทศ
และเป็นพื้นที่ปลอดภัยเหมือนท่านสสได้กรุณานำเรียนเมื่อสักครู่ไงครับ ผมเชื่อว่าภายใต้ความรู้สึกลึกๆของทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสังคมโซเชียลมีเดีย
ในประเทศไทย เราก็ทำดีทำเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้
เพราะด้วยกระบวนการทางเทคนิคและสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้
เราทำได้ตามกฎหมายเท่านี้จริงครับแล้วก็จะทำต่อไป
แล้วผมก็เรียนยืนยันว่าถ้ามีความผิดและเข้าข้อกฎหมาย
เราก็มีความจำเป็นต้องทำต่อไป และก็ไม่ได้เลือกปฏิบัติ
ฉะนั้นผมเรียนครับว่าสื่อต่างๆที่ท่านบอกว่าไปปิดกั้นสื่อไม่จริงหรอกครับ
วันนี้สื่อทุกแขนงก็ยังเสนอข่าวได้อย่างเต็มที่
แต่เราเตือนเข้าไปเท่านั้นเองว่าขอให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย
ถ้ามีเนื้อหาถ้อยคำสาระอะไรที่ผิดกฎหมาย
ก็ขอให้ดำเนินการลบออกถ้าไม่ได้ตั้งใจ
แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับเราก็มีความจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมาย

เพราะฉะนั้นกราบเรียนท่านประธานว่าสาระสำคัญทั้งหมดที่ท่านสสได้กรุณาอภิปรายมานั้นเนี่ย
ผมเรียนว่าเราทำภายใต้กฎหมายและทำอย่างจริงจัง
และผมเชื่อว่าเรามีความคิดตรงกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
เราต้องการจะทำให้สังคมการสื่อสารของทั้งปัจจุบันและของเยาวชน
โดยเฉพาะทางสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียต่าง
ได้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสะอาด
และใช้ในที่ที่เป็นประโยชน์ในการสื่อสารรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนทุกรุ่นทุกวัยครับ
แต่เน้นอีกครั้งหนึ่งว่าต้องไม่หยาบคายต้องไม่ผิดกฎหมาย
และต้องอยู่บนสิ่งที่พวกเรายึดมั่นยึดถือในมาตรฐานเดียวกัน
ต้องกราบขอบคุณท่านประธานและท่านสมาชิกครับขอบคุณครับ ครับ